สมุทรสงครามกับผมหน่อยที่สวนมะพร้าวแห่งนี้ของบ้านหลังนี้เนี่ยจู่ๆคนร้ายสี่คนนะ
ขับฟอร์จูเนอร์บุกเข้าไปเอาปืนยิงดังสนั่นเลยฮะ
คำถามคือเจ้าของบ้านมีปัญหาอะไรกับใครมาก่อนหรือเปล่า
เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องกู้เงินนอกระบบครับ
สี่ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ครับแปดมิถุนายนตำรวจสภบางกนทีไปตรวจสอบเหตุนี้เลยฮะ
ที่บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลบางกระบืออำเภอบางคนทีที่สมุทรสงคราม

เข้าที่แคปด้านหลังคนขับแล้วก็ใต้ประตูสองรู
มีรอยกระสุนปืนเนี่ยยิงบนพื้นข้างตัวรถอีกหลายจุดเลยด้วย
แล้วก็เจอปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่แปดปลอก

ไปถามพี่สาวเจ้าของรถกระบะ

ถอยลงมาถอยหลังมาก็คิดว่าเป็นรถของเพื่อนบ้าน

เพราะว่าคนแถวนี้ถ้าจะถอยหลังก็ต้องเป็นบ้านนี้ใช่ปะล่ะแล้วคิดว่าเออบ้านนี้คงจะเข้า
ยินเสียงถอยหลังพอได้ถอยหลังได้ยินเสียงจอดพอจอดแล้วก็ปืนก็รัวเลยอะเราก็รีบใส่เสื้อ
วิ่งออกมามันก็รีบออกขับออกไปแล้วอะพอมันรัวเสร็จมันก็ไปเลย

เขาบอกว่าเขาไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใคร

คิดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับกรณีที่

แฟนเก่านะเคยไปกู้เงินนอกระบบที่มหาชัย

ให้นึกก็นึกไม่ออกว่ามันจะมีเรื่องอื่นเรื่องใดหรือเปล่า
แต่เขารู้มาว่าคนที่ออกเงินกู้เนี่ย
รู้นะว่าบ้านเขาอยู่ไหนอะ อ่า ค่ะ

ว่าน่าจะเกิดจากปัญหาเรื่องไอ้เงินกู้นอกระบบของคุณมงคลกับแฟนเก่านี่แหละ
แต่ตำรวจก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นเรื่องชู้สาวนะครับ
เพราะเจ้าของรถก็คือคุณมงคลเพิ่งเลิกกับแฟน

ตำรวจเนี่ยจะทำการสืบสวนแล้วไปไล่ดูวงจรปิด
และจะนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปครับ
นี่ตำรวจก็ไล่ถ่ายบรรดาจุดที่กระสุนเจาะเข้าไปนะฮะ